นี่สิบเอ็ด เป็นสิบเอ็ดราย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิบหกขึ้นมาอีกคนนึงก็เป็นสิบสอง
เอ็ดลายเนี่ย สิบสองนะคะ น่าจะสิบสอง
มีใครที่แบบเสียหายถึงขนาดที่ว่าถูกล่วงล้ำ เออกระทำอนาจารเกินกว่าการการคำว่าอนาจารมีไหม ล่วงละเมิดทางเพศ
มีแน่นอนค่ะ เป็นหนึ่งในสิบสองนี่ป่ะ หรือว่ามากกว่าหนึ่ง ใช่ค่ะ
หนูบอกไม่ได้อ่า คือมีหนึ่งในสิบสองหรือมากกว่าหนึ่ง
มีมีแน่นอนค่ะคือหนึ่งในสิบสองนี้แต่ว่าที่เหลือที่ไม่ไม่ได้เข้ารับการแจ้งความคือ
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ ที่ทำสายอาชีพเดียวกันเนี่ยตั้งกลุ่มผู้เสียหายขึ้นมาเนี่ย
ตอนนี้ผู้เสียหายทั้งหมดที่ว่ามาเข้าพบงานสวนเนี่ย
กี่คนแล้วตอนนี้ แล้วจะมาอีกกี่คน ตอนนี้น่าจะเป็นสิบสองเพราะว่าวันก่อนในสาม
แล้วก็เมื่อวานอีกหก แล้วเดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกอะค่ะ
น่าจะประมาณสองคน ก็เท่ากับว่า สิบสอง คนที่เข้าสู่กระบวนการ
บังคับให้สอดใส่ในปาก อ๋อ ปากใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ส่วนล่าง
ตรงนั้นด้วยค่ะแต่ว่าน้องน้องใช้คำว่าเหมือนแบบว่าไม่

น้องน้องมีความรู้สึกคือผู้หญิงเราจะ
ตกใจนู่นนี่นั่นก็เลยเลิก ใช่ค่ะคือ

มันมันไม่มีมันจะมีช่องโหว่ของกฎหมายอยู่

ค่สอดใส่ แค่สอดใส่แต่ไม่ได้ร่วมหลับนอน มึงเข้าใจ

แต่จริงๆว่าสอดใส่มา ที่เดียวกันหมด
คือวันนั้นที่กุลิโกะไป

อืม
ลูกค้าประจำสามห้องจองจองสามห้อง ใช่ค่ะใช่

เพราะมันจะรู้ว่าเฟอร์นิเจอร์เป็นอย่างนี้แสงเป็นอย่าง นี้ ใช่ ค่ะ

หนูทีมนี้แล้วพอถ่ายของหนูเสร็จเซตนี้
เซตต่อไป ก็เปลี่ยนห้องเพื่อที่ไม่ต้องเตรียม หนูคิดว่าอย่างนั้นนะ ใช่